คลิปหนึ่งเรื่องของอุบัติเหตุมาเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ขับรถนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์อยู่บริเวณด้านซ้ายปลายทาง
แต่มีขบวนของรถบัสเนี่ยขับตามมาแล้วรถบัสเนี่ยไปเฉียวชนเขาด้านหลัง
เขาก็ถลายไปไกลแล้วก็ไปชนเสาไฟริมทางบาดเจ็บคุณผู้ชม
ไปดูคลิปเนี่ยฮะจังหวะนี้เลยดูสิฮะโอ้โหใครจะรู้ว่าขับขับมา
แล้วรถบัตรมาข้างหลังแล้วก็ไปชนเขาแบบนี้นะครับเนี่ยฮะอีกมุมหนึ่งนะครับ
ก็คือเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดก็เขาไปจับภาพ
ขณะที่ชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะสวมเสื้อยืดกางเกงลายพราง
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนอยู่ที่บริเวณด้านเลนซ้ายสุด
จากนั้นพยายามเร่งเครื่องเพื่อเบี่ยงออกขวา
แต่จังหวะเดียวกันเนี่ยนะฮะคือเขาจะแซงรถจักรยานยนต์คันหน้านะ
แต่ว่าจังหวะที่เขากำลังจะแซงเนี่ยเขาไม่เห็นข้างหลังคุณผู้ชม
รถบัสคันหนึ่งขับมาที่ข้างขวาของเขาเป็นขบวนเลยฮะ
ก็เฉียวรถจักรยานยนต์คันนี้นะล้มลงไปแล้วก็ถลายไปตามถนน
รถจักรยานยนต์ไปชนไปอัดเข้ากับเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทางพังยับเยิน
ส่วนคนขี่เนี่ยถลายไปไกลแล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์คันหน้า
แต่เหตุการณ์นี้ก็โชคดีนะครับที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมาย
ยังลุกขึ้นมาเดินแล้วก็ไปดูรถเขาว่าเป็นอะไรบ้างพังตรงลงตรงไหน
ตัวเองก็ยังคงงงอยู่กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
แต่ก็ยังลุกเดินได้ตามภาพที่เห็น
เนี่ยฮะ โหวุดหวิดจริงค่ะ
หายเพราะว่าคนขับก็เห็นแล้วว่าเฉียวนะฮะแล้วก็มีการตกลงกันเรียบร้อยนะครับ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งให้ไปดูอีกหนึ่งคลิป

เป็นภาพจากกล้องที่ติดในติดหน้าหมวกกันน็อก
ของคนที่ใช้ร่วมเส้นทางไป
นี่ครับก็เป็นจังหวะที่บริเวณวงเวียนพระบรมราชานุสวรีรัชกาลที่หนึ่งที่บุรีรำ
สาวเสื้อแดงขี่รถจักรยานยนต์ไม่ยอมไปวนที่วงเวียน

ย้อนสอนเขาลัดตัดเลนไปแบบนี้ฮะ
โดยที่ไม่ดูว่ามันก็มีคนขับทางตรงมาแบบนี้
เขาขับมาถูกต้องนะ

พลเมืองดีแถวนั้นก็ไปช่วย ตกลงกันทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันได้ก็โชคดีไม่ได้มีการชนกันแรงไม่ได้มีใครบาดเจ็บอะไรมากนักนะฮะสุดท้ายเขาก็ตกลงกันไปเรียบร้อย
ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเคารพเรื่องของกฎจราจรด้วย